ตามต่อเรื่องที่ต้องบอกว่าคนในโลกออนไลน์ก็ตามกันมาตลอดเลยค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นก็มีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้น
หลังจากที่ทนายตั้มเนี่ยโพสต์ในเพจ เฟซบุ๊ก ของตัวเอง
เปิดประเด็น ที่มีภาพของถุงสองใบแล้วก็มีเงินสดหนาเป็นปึ้งเลย

ใช่นะคะในถุงกระดาษแล้วก็จนกระทั่งคนในโลกออนไลน์ก็มีการเดากันไปต่างๆนานา
ว่าคนที่ทนายสิทธาพูดเนี่ยคือใครแล้วมีการเชื่อมโยงไปถึงคุณชูวิทย์นะคะ
เนี่ยค่ะเพจของคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มโพสต์เอาไว้
เนี่ยถึงขั้นที่ว่าหมอแหลปแพนด้าก็ยังต้องขึ้นโพสต์อันนี้นะคะบอกศึกถุงเงิน
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ยังไม่เฉลยนะทนายตั้มก็ยังไม่เฉลยว่าเป็นใครบอกรอฟังตอนแถลงสิบโมง
ก็ปรากฏว่านะคะตอนสิบโมงเนี่ยก็คนก็จับตาว่าทนายตั้มจะพูดว่าอะไรเพราะว่าในคอมเมนต์เนี่ย
หรือว่าในโพสต์โพสต์แรกที่โพสต์ออกไปเนี่ยเขาบอกว่าไถสีเทามา ห้าสิบ ล้าน บริจาคเอาหน้าที่ละ สาม ล้าน สร้างภาพกลับตัวกลับใจ
ไม่อยากสวนกระแสเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชมมาตลอดแต่พอรู้ความจริงแล้วหมดรักเลย
อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะที่ทนายตั้มโพสต์ก็ปรากฏว่าคนก็แหมวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เดากันไปต่างๆนานาว่าหมายถึงใคร
ปรากฏว่าพอเกิดกระแสเนี่ยคุณชูวิทย์ก็โพสต์ เฟซบุ๊ก เช่นเดียวกันนะคะบอกว่า
เงินนั้นน่ะมีอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นอกราชการเอามาให้จริงเป็นเงินของสารวัตรสัวเพื่อให้หยุดเคลื่อนไหวแต่ตนไม่รับเคลียร์
ก็เลยเอาไปบริจาคให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์วันที่ สิบสี่ กุมภาและ สิบห้า มีนาคมครั้งละ สาม ล้าน รวม หก ล้านบาท ฮะ
อันนี้คือที่คุณชูวิทย์โพสต์หลังคือไม่ต้องปล่อยให้เดานานอะ นะก็โพสต์เลยแล้วบอกว่าอะเดี๋ยวจะแถลงวันนี้ตอนเที่ยงนะแต่สิบโมงเนี่ย อ่า
ทนายสิทธานัดสื่อไว้เดี๋ยวจะพูดนะสิบโมงแล้วจะตั้งคำถามถึงคุณชูวิทย์ด้วย
ก็นี่ค่ะคือภาพตอนสิบโมงนะคะตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงเรื่องนี้แล้วโต้ว่าเงินดังกล่าวมีมูลค่ามากกว่าหกล้าน
แล้วก็เปิดเผยภาพวิเคราะห์ขนาดของถุงกระดาษและก้อนธนบัตรด้วยนะคะ
ทนายตั้มยืนยันว่ามีข้อมูลจริงแล้วเงินนี้เนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนคือเงินสดเนี่ยมีการผ่านมอบจากอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วยังมีเงินสกุลดิจิทัลอีกที่ผู้ต้องหาคดีฟอกเงินระดับผู้บริหารบริษัทโอนให้กล่องดวงใจของนายชูวิทย์ค่ะ
นี่นี่มีการวิเคราะห์ถุงกระดาษที่เห็นในภาพด้วยค่ะ
ผมว่ามันเกินกว่านั้นครับเกินกว่ายี่สิบนะครับ
เกินกว่ายี่สิบแต่ตัวเลขเท่าที่ผมได้
แล้วก็ที่ผมมั่นใจ มีอยู่ยี่สิบ นะครับ
ไม่รวมกับห้าสิบ ที่ เป็นเงินดิจิตอลนะครับ
ก็คือเมื่อช่วงประมาณ สิบโมงเช้านะคะ เงินบริจาค
ที่นักข่าวเนี่ยไปฟังคำตอบจากทนายสิทธา

เพื่อเรียกศรัทธาประชาชนมากระทำไม่เหมาะสม
อยากจะให้นายชุวิตออกมาเปิดเผยความจริงเหมือนกัน
และย้ำด้วยว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับตอนนี้แหละฮะ
การแฉ ครั้งหนึ่งจะถูก การแฉมาต่ออีกครั้งหนึ่ง

คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตไม่รอช้าแล้วครับ
ก็ออกมาตอบโต้และชี้แจงแบบนี้
นายชูวิทย์กระมวลวิสิตครับเอาหลักฐานนะครับมาตอบโต้
ทนายตั้มโดยอธิบายบอกว่า
ประเด็นถุงใส่เงินเนี่ยนะมาจากไหน
แล้วไอ้เงินสกุลดิจิทัลเนี่ยหลายล้านบาทเนี่ย
มันโอนเข้ากล่องดวงใจเนี่ยมันเป็นยังไง
นายชูวิทย์ยืนยันว่าเงินในถุงกระดาษทั้งสองถุง

เป็นอดีตตำรวจระดับนายพลชื่อย่ออ่าง
และปลอปลา ปลอปอปลา
ทั้งสองคนเกษียณอายุราชการไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็คุณชูวิทย์นะฮะปฏิเสธบอกไม่รับไม่เอา
แต่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพยายามยัดเยียด
ครูชีวิตใช้คำนี้ แล้วบอกว่า
ตอนแรกเนี่ยคุณชูวิทย์ตั้งใจจะส่งมอบเงิน

แต่ต่อมาเปลี่ยนใจครับเอาเงินไปบริจาค

ส่วนกรณีที่ผู้บริหารบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ
มาพบเขาหมายถึงคุณชูวิทย์อะ
พบกันจริงไหมอะ นะแล้วคุยอะไรกันอะ ลองฟังชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับ เพราะมาจากนายพลออ่างกับปอปลา ซึ่งนำมาให้ผมที่นี่
และทั้งสองถุงนั้นผมก็นำไปบริจาค
ผมเก็บไว้บางส่วนหรือไม่
ถ้าคุณมีหลักฐานก็บอกมาผมก็ยังยืนยันว่าผมได้แค่นี้
ผมยืนยันว่าผมไม่มีทางออก
การไม่มีทางออกของผมก็คือผมจำเป็นต้องเอาเงินไปบริจาค
ถ้าผมไปให้ปปงซึ่งจริงควรจะให้ปปง.
ผมว่ายน้ำผมคิดว่าเงินเอามาให้อย่างนี้กูซวยแล้ว

การที่ผมไปให้ปปงก็จะเป็นการที่จะไปแจ้งว่ามีเงินมาให้ผม
แต่ผมคิดว่าการให้ปปงมันก็ไม่มีประโยชน์
เอาไปบริจาคเหมือนร่างกายผมตายไปยังได้ไปบริจาค
นายชูวิทย์ยังย้ำด้วยว่านับตั้งแต่เคลื่อนไหวเปิดโปงเรื่องทุนจีนสีเทานะ
โอ้โหมีคนมาหามาขอให้หยุดเถอะคุณชูวิทย์หยุดเถอะนะครับ
แบบนี้โดยตลอด จึงไม่แปลกใจหรอกที่จะมีการตั้งข้อสังเกตเช่นนี้ออกมา
แล้วถามกลับว่า ถ้าตัวคุณชูวิทย์จะรับเงินจากสารวัตรสัวแล้วทำไม
เขายังไม่หยุดเคลื่อนไหวล่ะ นะครับส่วนประเด็นที่ทนายตั้มแฉและพยายามโยงไปหากล่องดวงใจของเขาเนี่ย
ซึ่งคาดว่าน่าจะหมายถึงลูกเนี่ย นายชูวิทย์ย้ำอีกบอกว่า
ลูกเขาไม่ได้เล่นการพนันแต่ เพื่อนรอบตัวลูกเนี่ย